เพื่อให้นักฟุตบอลและก็เจ้าหน้าที่ให้ความเคารพต่อกฎกติการวมถึงให้เกียรติกันและกันนะคะ
ทั้งต่อตัวนักกีฬาเองแล้วก็กับแฟนบอลด้วยค่ะจากการเพิ่มเวลาการเล่นฟุตบอลในสนามจริงนะคะ
ให้เท่ากับลีกชั้นนำของเอเชียแล้วก็ยุโรปซึ่งจะมีค่าเฉลี่ยของการเล่นฟุตบอลในสนามจริงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นาที
ซึ่งไทยลีกก็ต้องพัฒนาต่อไปที่จุดนั้นด้วยค่ะ